คนที่ซื้อหนักเลยคือคุณไอชมพู่อย่างนี้

อาจารย์เอกใดผมเนี่ยเสื้อเห็นเสื้อที่แบบจับนิดนึงแล้วขาดไหม

แพงมาก เสื้อที่แบบว่าเสื้อยืดตัวหนึ่งเป็นแสน
แพงมากพี่หนุ่มมีร้านมีร้านขายเสื้อร้านหนึ่งแถวสะพานควายที่เป็นแบบ
เสื้อผ้าที่เป็นแบบเสื้อวินเทจเนี่ยเคยไปถ่ายรายการหูยหลายแสนมาก

เขาบอกว่าจนกลายเป็นดราม่าเพราะหลายคนมองว่าเฮ้ยสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า วันนี้คุณณสิพงศ์นะฮะอายุ ยี่สิบหก ปีเนี่ยเจ้าของร้านขายเสื้อวินเทจมือสองเปิดเผยว่าตนไลฟ์ขายเสื้อใน ไอ จี เนี่ยมีคนดูน้อยมาก
จนถึงตอนตีหนึ่งก็เริ่มคุยกับเพื่อนแนวประชดว่าวันนี้ขายยอดได้แปดล้านบาทแล้ว เขาว่าอย่าง
ซื้อเสื้อผมสักตัวปิดยอดให้สักล้านหนึ่งสิคือก็เหมือนกับตอบ
อะไรอย่างเงี้ยชอบอยู่แล้วไงนะโดยเสื้อตัวเนี้ยเป็น pop art ตอนแรกขายอยู่
ตัวละเจ็ดพันห้าจะดูสิเจ็ดพันห้านะตัวหนึ่งอะ
ก็เลยลดให้เขาเหลือสี่พันห้าแต่พี่แจ๊ดเห็นตนเนี่ยคุยเล่นในไลฟ์ก็บอกอยากให้ยอดล้านหนึ่ง
เลยพิมพ์ตอบกันว่าเอฟซื้อเสื้อในราคาหนึ่งล้าน
แสนบาทอืมซึ่งจริงเสื้อไม่ไม่ถึงประมาณหลักพันสี่พันกว่าบาทเออ
ซึ่งในเฟซบุ๊กก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนาะ อืม สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม